คุณผู้ชมค่ะทำบุญสวยชาติหน้าแต่ว่าทำหน้าสวยชาตินี้
ดูอย่างน้องลาดาอาสยามสิคะนี่นางไปทำจมูกใหม่มา
สวยเช้งเลยนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญคือตอนนี้หน้าน้องเนี่ย
เป๊ะมากเวอร์หน้ากงหน้ากากไม่ใส่แล้วจ้าเปิดหน้าสวยแบบนี้

แล้วพอยิ่งไปทำจมูกมาใหม่เนี่ยถอยซีรีส์ใหม่มาคือมันแบบเป๊ะมันดูดีขึ้น
ที่ตัดสินใจทำในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าของเดิมเนี่ย
มันเริ่มบางจนน้องเนี่ยหวั่นใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวปลายจมูกมันจะทะลุหรือเปล่า
ทุกคนทำจมูกอาจจะรู้ใช่งานนี้ก็ปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอเนี่ยก็เลยใช้เทคนิคพิเศษ
นำเนื้อเยื่อทางด้านหลังหูเนี่ยมาเสริมเพื่อให้เนื้อตรงจมูกเนี่ยเพิ่มความธรรมชาติมากขึ้น
แต่คุณค่ะเรื่องราคาเนี่ยสารดาบอกว่าเอาเรื่องอยู่นะคะพี่
แต่ความปังก็คือจมูกใหม่ซีรีส์นี้นอกจากจะสวยถูกใจแล้วยังเสริมโงเห้งให้ปังปังปังอีกด้วยค่ะ
แต่ระดาไม่ได้มีปัญหากับซิลิโคนทรงเก่าแต่แค่บอกคุณหมอว่าแบบเราอยากได้หน้าเหมือนเดิมแต่อยากปลอดภัยอย่าง
ส่วนอื่นอย่างนี้ก็มีสารเหมือนกัน
แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการเสพติดเลย

ลาดาหายเร็วมากเพราะวันนี้คือวันที่

หนึ่ง หนึ่งเนี้ยถึงเดือนเนี้ยใช่ค่ะเราหาย ใช่หายเร็วมาก
ยังไงบ้าง ก็นี่ค่ะ

ก็คือมาบวงสวงกระสือลำซิ่งแล้ว
แล้วค่ะ รอปล่อยน่าจะประมาณ สองสาม เดือนนี้น่าจะได้ฟังค่ะ อ่าปังจริงนะคะงาน
ก็เยอะด้วยไงนะทั้งงานละครงานเพลงนะ ใช่ค่ะดาราบางคนเนี่ยคือสวยอยู่แล้วเติมนิดเติมหน่อยเพิ่มความปังไปกว่าเดิมคุณผู้ชมค่ะ